มาดูคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็คนที่ประสบกับเหตุการณ์เขาเอามาโพสต์ไว้
โดยเธอบอกว่าเธอจะรีบไปส่งคนไข้ที่บ้าน
แต่ปรากฏว่ามีไอ้พวกรถหรูเต็มท้องถนนเลย
เดี๋ยวก็ขับช้าเดี๋ยวก็ขับเร็วแต่มันขวางถนน
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
คือกูจะบอกว่าในรถกูนะคะ มีคนไข้เนาะ
แล้วกูก็รีบนะคะกลัวจะติดเคอร์ฟิว
แต่พวกคนรวยพวกนี้ไม่รีบนะคะ
มีการแบบว่าชะลอนะคะให้จราจรนะคะ
ค่อนข้างที่จะช้าเนาะแล้วมันก็ไม่รีบไม่ร้อนอะไรกันเลยนะคะ
มากรวยแต่ไร้สมองเนาะไม่ดี
มันเอาอีกแล้วนะคะมันเอาอีกแล้ว
กูก็รีบเคอร์ฟิลล์เอาอีกแล้ว

ดูนะคะ ขยะสังคมนะ เอาย่า
นี่แหละฮะบนท้องถนนที่มีแต่รถหรูขับอยู่ข้างหน้านะครับ

ที่พวกรถหรูช้าช้าเพื่อจะรอกัน
พอพวกเขารอกันเสร็จแล้วเขาจะเร่งเครื่อง
วันไหนเครื่องของใครแรงกว่ากันก็จะไปเร็ว
สักพักก็จะผ่อนแล้วก็จะชะลอก็จะช้าอีก
เป็นอยู่อย่างนี้ขวางถนนอยู่นาน
จนคนที่ขับรถคันนี้แล้วมีกล้องที่ถ่ายไว้อยู่เนี่ย
ทนไม่ไหวต้องโพสต์คลิปนี้
พร้อมคำด่าต่างนานาไว้ในโลกโซเชียล
บอกว่าในรถของเธอมีคนไข้ผ่าตัดเสริมหน้าอก
ต้องรีบไปส่งบ้านที่ปฐุมธานี
แล้วทีนี้คนขับคันนี้ก็ต้องตีรถกลับบ้านที่อ่อนนุษย์อีก
แล้วอยากถึงบ้านไวกันทั้งหมดนี้
ก็เลยโพสต์เรื่องนี้ลงในโลกโซเชียล

บอกว่าพาเซ็งขยะสังคมเหล่านี้โมโหมาก
อย่ารักสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น
แล้วก็แฮชแท็กฝากไว้ให้คิดนะครับ

ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์รถหรูต่างที่ขับบนท้องถนน
ทำอย่างกับว่าถนนเป็นของพวกเขาเองรบกวนผู้อื่น
แต่ในทางกลับกันก็มีคนมาถามเหมือนกันนะ
ว่าการที่บอกว่าจะรีบส่งคนไข้ที่ผ่าตัดเสริมหน้าอกกลับบ้านเนี่ย

ช่วงนี้เขาปิดอะไรหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่า สถานเสริมความงามหรืออะไรป่ะ

แต่ว่าการศัลยกรรมก็ยังไม่ใช่เหรอคะ
อาจจะนะก็มีคนเขาเข้าไปตั้งคำถามไง
ก็รอทางคนโพสต์มาตอบว่าเอ๊ะยังไงนะฮะ
แล้วก็บางคนก็โฟกัสไปที่อะไรรู้ไหมคุณ
ที่หน้ารถของผู้หญิงสาวคนที่ถ่ายคลิปบอกว่า
รถของเธอก็รถแต่งไม่ใช่เหรอ

แล้วก็บางคนบอกว่าอยากถึงบ้านไว

มันมีหลายความคิดเห็นที่แสดงความคิดเห็นเข้าไปนะ
ในโลกโซเชียลหลังจากที่เธอโพสต์นะครับ